ผู้ชายคนนี้ก็มาร้องขอความเป็นธรรมให้ช่วยดำเนินการให้หน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเขาขับรถมาแล้วจู่ก็มีผู้ชายคนนึงนะคะ
ขี่รถมาพร้อมกับลูกเข้ามาหาเรื่องเขานะคะ
ถีบรถมาต่อว่าแล้วก็เอาหินปลาใส่กระจกรถเขาด้วยค่ะ

แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจเลย

เนี่ยค่ะก็มีการท้าทายเกิดขึ้นหลังจากก่อเหตุแบบนี้
ซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเขาไปทำอะไร นะ ครับ
คุณชาญชัยอรุณไพรค่ะอายุสามสิบเก้าปีเป็นผู้เสียหาย
บอกขับรถไปทำธุระแถวสวนนงนุษย์ตำบลนาจอมเทียนที่ชนบุรี
ตอนระหว่างทางก็คุยโทรศัพท์กับญาติก็ใส่หูฟังบลูทูธ
ขับมาถึงตรงนี้นะคะก็ผู้ชายคนนี้เนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ทราบทะเบียน
มีลูกสาวซ้อนท้ายมาด้วยแล้วก็ขี่ปาดหน้านะคะ
ตอนแรกก็ไม่สนใจแต่ว่าผู้ชายคนนั้นก็บีบแตรยาวเลย
ไล่หลังตะโกนด่าทอเป็นระยะจากนั้นยกเท้าถีบประตูรถ
แล้วมีปากเสียงกันอย่างที่เราเห็นในคลิปเนี่ยค่ะโต้กันไปโต้กันมา
ผู้ชายคนนี้หยิบก้อนหินปลาใส่รถจนกระจกแตกแบบนี้ค่ะ
แล้วก็หนีไปนะคะเขาเองก็พยายามขับรถตามหา
จนเจอรถคันนั้นนะคะแล้วก็ประสานตำรวจสพนาเทียน
ให้มาจับกลุ่มแต่เขาบอกว่าสุดท้ายตำรวจเนี่ย
ก็ปล่อยให้ผู้ก่อเหตุหลบหนีไปจนตัวเขาเองเนี่ย
ต้องซ่อมรถเองก็เสียตังค์ไป ห้าพัน บาท
เขาก็ตั้งคำถามบอกว่าเอ้าคนก่อเหตุก็เห็นอยู่
เนี่ยขนาดมีเด็กนั่งซ้อนท้ายมาด้วยยังก่อเหตุขนาดนี้นะคะ
ซึ่งถ้าไปเจอคู่กรณีที่ใจร้อนเหมือนกันก็อาจจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นก็ได้นะคะ
อยากจะให้ผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบด้วยค่ะ
ผมก็ขี่มาในในเลนปกตินะครับ
สักประมาณก่อนถึงแยกหน้าบ้านอำเภอมีมอไซค์คันหนึ่ง
บีบแตรจากทางขวามือบีบบีบลากยาวครับ แล้วก็ปาด
หน้ารถผมไปผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจเพราะไม่ได้ว่าอะไร
ปาดซ้ายอยู่งั้น

เขาจอดปุ๊บซ้ายมือแล้วเขาไปหยิบก้อนหินแล้วเครื่องเข้ามาที่หลังรถผม
ก็อยากให้มารับผิดชอบนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันครับ
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก่อนนะอยู่ดีเข้ามาหาเรื่องผมเอง
อันนี้ก็เป็นฝั่งรถนะคะแต่ว่าฝั่งมอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เราก็พยายามที่จะอยากจะติดต่อนะคะถ้าหากว่าอยากจะชี้แจงข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
ก็สามารถที่จะติดต่อมาทางข่าวเย็นไทยรัฐได้นะคะเนี่ยค่ะ ครับ
เพราะว่าก็มีภาพของท่านปรากฏอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ